ที่จังหวัดระยองเกิดเหตุยิงกัน
แต่ว่ายิงผิดคันยิงผิดคน

กะจะตามไปยิงหนุ่มแฟนใหม่
ของสาวที่เคยคบหากัน
แต่ปรากฏว่าไปยิงผิดคันผิดคนนี่แหละครับ
จนกระทั่งจนกระทั่งคนที่ขับรถกระบะที่ถูกยิงเนี่ย

เพราะถูกยิงเข้าร่างกายถึงสามนัดนะฮะ
ท้ายที่สุดผู้ก่อเหตุมอบตัวกับตำรวจ
ขณะที่ตำรวจกำลังตรวจจุดเกิดเหตุนี่แหละนะครับ

มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ประกบรถกระบะ
และจากนั้นคนร้ายยิงใส่คนขับรถกระบะทันทีนะฮะ
คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยมาบยางพร ยี่สิบ
ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ตำรวจก็ต้องแจ้งในส่วนของกู้ภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลให้มาจุดเกิดเหตุ
เพื่อที่จะนำตัวของผู้บาดเจ็บสาหัส

ก็คือนายสาคอนอายุสี่สิบเจ็ดปี

ทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอมตะซิตี้ปลวกแดง
ถูกยิงเข้าที่คอข้างขวาหนึ่งนัด

แล้วก็ชายโครงข้างขวาอีกหนึ่งนัด

ก็พบทั้งกระสุนปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่นะครับ

ก็พบลูกโม่ปืนตกอยู่ด้วยนะครับ
ขณะที่กู้ภัยปลวกแดงได้รีบนำตัวของผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงรักษาทันทีนะครับ
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่

ก็คือนายสุรพลอายุสามสิบสองปี
นายสุรพลชุ่มวะมนนะครับ
บ้านอยู่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

มาขอเข้ามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนขนาดจุดสองสอง

ตำรวจก็พามาสอบปากคำที่โรงพัก

รับสาภาพว่าเป็นคนยิงใส่รถกระบะ

เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพร้อมของกลางสอบสวนทันทีนะฮะ

สาเหตุที่เขายิงใส่รถกระบะคันนี้
เพราะจำรถผิดคัน

เป็นรถของกิ๊กอดีตภรรยา
ซึ่งจริงเขาเพิ่งเลิกลากับอดีตภรรยาไปนะฮะ
โดยเมื่อวานนี้เขานัดอดีตภรรยาไปทำเรื่องขอหย่า

หรือว่าแฟนใหม่ของอดีตภรรยาเนี่ย

ทีนี้นายสุรพลจริงอยากจะพูดคุย

กิ๊กของอดีตภรรยาไม่ยอมคุยกับเขา

มันก็เลยค้างคาใจตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ทีนี้เขาก็เลยขับรถ

แล้วมาบังเอิญเจอรถกระบะคันนี้

เขาบอกว่าทั้งสีแล้วก็รุ่นของรถเนี่ย
มันคล้ายกันกับรถของแฟนใหม่

ทีนี้ก็เลยขี่รถไปประกบด้านคนขับ
เรียกให้จอดอีกฝ่ายไม่จอด

พอมารู้ว่ายิงผิดคันผิดคน
ก็เลยเข้ามอบตัวส่วนที่รู้ว่ายิงผิดคันผิดคนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ

เหมือนไปเย้ยภรรยาบอกว่า
ยิงกิ๊กของมึงเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ภรรยาก็ตอบกลับเข้ามาในโทรศัพท์
ตามสายบอกว่ายิงใครเธอไปยิงใคร

ยังนั่งกินข้าวอยู่กับฉันอยู่เลย

นะฮะก็เลยเข้ามอบตัวกับตำรวจนะฮะ คนใหม่ของแฟนมา แล้วเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นเขาเหมือนว่ารู้แล้วว่าผมมารู้นะว่ามามายุ่งกับเมียผมอะไรประมาณเนี้ยเขาเลยว่าจะย้ายออกวันนี้ ผมเลยบอกว่าผมขอคุยได้ไหมว่าจะจบไหมอะไรประมาณเนี้ยจังหวะ
ผมไปเจอรถคันนี้ ที่ว่ามันคล้ายกับรถคนที่ผมสงสัย
ผมก็เลยขับรถไปเทียบข้างกระจก

ผมก็เลยคว้าปืนออกมาแล้วก็จอด
ที่กระจกผมให้จอดให้จอดให้จอดเขาก็ยังไม่จอดผมก็

โอ้โหนี่แหละฮะผู้บาดเจ็บนี่ซวยแท้เลยนะฮะ
ดันขับรถที่เหมือนกับรถของแฟนใหม่ของอดีตภรรยาของ
เขาทำให้ นายสุรพลเข้าใจผิดนะฮะแม่แค่สงสัย
แค่รถเหมือนก็ตัดสินใจยิงซะแล้วฮะทีนี้นายสุรพลพ
ได้รับทราบความจริงว่าคนที่เขายิงไม่ใช่แฟนใหม่
ของอดีตภรรยาหรือไม่ใช่กิ๊กของอดีตภรรยาและเป็น
ใครก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็นายสุวพลเนี่ยก็มามอบตัวกับ
ตำรวจแล้วทีนี้ครับหลังจากนี้นายสุรพลบอกว่าถ้า
มีโอกาสจะไปขอโทษผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายสาคอน
ซึ่งเป็นเหยื่อกระสุนของเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้ง
ใจจะไปยิงนายสาคอนจริงๆ หลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับนาย
สุรพลเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปบอกว่าได้โทรไปถาม
อดีตแฟนเรื่องเกี่ยวกับว่าเออกูยิงแฟนใหม่มึงแล้วนะ
ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าฝ่ายหญิงบอกไม่ใช่แล้ว
ยิงใครทำให้เขารู้ว่าเขายิงผิดคนนะครับก็เลย
มอบตัวในที่สุดนะครับวันนี้เองนะฮะความคืบหน้าใน
คดีตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุคือนายสุรพลเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพสองจุดคือจุดแรกเป็น
จุดที่ใช้ปืนยิงผู้บาดเจ็บและจุดที่สองนะฮะเป็น
จุดที่นายสุรพลนำโครงปืนไปทิ้งบริเวณลำห้วย
ห่างจากจุดที่ยิงประมาณหนึ่งกิโลเมตรเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
ประสานชุดประดาน้ำมางมหาปืนตอนนี้พบแล้วนะฮะ
ถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะ
ดำเนินคดีกับนายสุรพลนะฮะแล้วก็มีการคุมตัวนาย
สุวพลไปดำเนินคดีในข้อหาต่างๆนะฮะก็เป็น